ปฐุมธานีเนี่ยวัดโปรยฝนเขามีเจ้าแม่ตะเคียน
ซึ่งยืนต้นตายอายุเป็นร้อยปีแล้ว
ชาวบ้านเขาก็แห่กันไปเหมารถตู้จากกรุงเทพเลยนะ

ทีนี้งวดที่ผ่านมาค่ะถูกรางวัลกันหลายคนเลย

คราวนี้ก็เลยไปรำแก้บนถวายนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
นี่แหละชาวบ้านที่เขาถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
การขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนยืนต้นตายอายุกว่าร้อยปี
อยู่ภายในวัดโปรยฝนตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ก็แต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อที่จะรำแก้บนเจ้าแม่ตะเคียน
หลังจากที่คำขอของพวกเขาเนี่ยสำริดผลทั้งหมดเลยนะ
เพราะว่าทุกคนพากันเดินทางมาจากเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร

ก่อนหน้านี้เนี่ยนะก็เหมารถตู้ไปขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียน
เพื่อเอาไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าถูกรางวัลค่ะ
คือเลขหน้าสามตัวบ้างเลขท้ายสองตัวบ้าง
ถูกกันเนี่ยคนหนึ่งหลายแสนบาทเลยนะคะ
นางสมศรีเกรดกุลอายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นหนึ่งในผู้รำแก้บน

บอกว่าเป็นผู้ที่ถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดแห่งนี้มานานหลายปี
ช่วงวันเสาร์อาทิตย์จะมีชาวบ้านพากันมาขอเลขเด็ด

แล้วก็มีคนถูกรางวัลกันเยอะเลยที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เลยเอ๊ะโอ้โหเห็นคนถูกรางวัลเยอะเลยลองจุดทูบครับ
ขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนบ้าง
ไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าถูกรางวัล
เลขหน้าสามตัวแล้วก็เลขสองตัว
รวมแล้วเป็นเงินหลายแสนบาท

คุณถูกกันติดต่อกันสี่งวดซ้อนแล้ว
ใช่ก็เลยมารำแก้บนแบบนี้นะคะ
แล้วก็ตอนที่ทุกคนกำลังรำแก้บนอยู่เนี่ย
มีผู้หญิงวัยกลางคนเดินมา
แล้วก็บอกว่าตัวเธอเป็นร่างทรงของเจ้าแม่หยก
ที่อาศัยอยู่ในต้นตะเคียนยืนต้นตายต้นนี้แหละ

เพื่อเอาไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไป

หลังจากนั้นก็รอที่จะซื้อตาม

วัดอะไรนะ วัดโปรยฝน

คุณผู้ชมทั้งหมดที่เราเล่าให้ฟังมาเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ยังไงก็ตามดูข่าวนี้แล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ